ก็เก็บบรรยากาศไปสัมภาษณ์พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทย
ที่เป็นแฟนเลี้ยภูตัวยงอีกหนึ่งคนของวงการนะครับหลังจากหงแดง
ประสบความสำเร็จก็มีการพูดถึงมุมมองนะครับที่ทำให้นะครับ
ลูกทีมของเจเก้นครอปนั้นแข็งแกร่งครับ
สำหรับโคสิโก้นะครับอดีตกุญสือทีมชาติก็เป็นแฟนบอลเลี้ยวภูที่เฝ้ารอการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ
เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีเหมือนกับคนอื่นๆแล้วครับโค้ชซิโก้ก็บอกว่าปัจจัยที่ทำให้หงแดงคว้าแชมป์ในปีนี้คือขุมกำลังที่ครบเครื่อง
ไม่ใช่แค่เกมลุกเท่านั้นเพราะว่าในหลายยุคสมัยนะครับผู้เล่นในแนวรุกถือเป็นจุดเด่นของทีมอยู่แล้ว
แต่ว่าเกมรับกลับมีปัญหาแต่ปีนี้หงแดงนั้นถือว่าลงตัวทุกตำแหน่ง
ส่วนปีหน้าจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่อดีตดาวยิงจอมตีรังกาทีมชาติก็กล่าวติดตลกว่า
ปีนี้ได้แชมป์ไปแล้วปีหน้าจะยังไงนะครับไม่ได้ก็เป็นไรนะครับ
เพราะว่าการเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกมีปัจจัยหลายอย่างแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้รักษามาตรฐานเอาไว้ครับ
ต้องแบบได้แชมป์ใหม่ครับ ป้องกัน แชมป์ ไม่ จำเป็น ไม่จำเป็นเพราะว่ามันเป็นจังหวะและโอกาสของแต่ละทีม
เราอย่าไปยึดติดคำว่าแชมป์ มันก็ต้อง อาจจะถ้าถ้ารักษาผลงานได้ดีก็จะเป็นต่อได้
แต่เมื่อขึ้นแล้วก็รักษาฐานให้มันค่อยๆลงหรือจะขึ้นไปต่อฉะนั้นมันเป็น มันเป็นความ
เขาเรียกว่าเป็นช่วงของความมั่นใจ ฉะนั้นเมื่อลิเวอร์พูลมั่นใจ
ฟุตบอลถ้ามีความมั่นใจ บางครั้งก็จะเป็นจุดแข็งของทีม
ฉะนั้นจิตใจ วันนี้ แชมป์ยุโรปก็ได้แล้วแชมป์พรีเมียร์พรีเมียร์ลีกก็ได้แล้ว

ส่วนเจอเก้นคล็อปกุญซือหงแดงก็ให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายในศึกพรีเมียร์ลีก
ซีซั่นหน้าแบบคมคายว่าหงแดงจะไม่ได้ไปลงเล่นนะครับ
เพื่อป้องกันแชมป์แต่ต้องจู่โจมเพื่อก้าวไปสู่แชมป์ต่อไปมากกว่า
ซึ่งครอปก็บอกว่าหากมัวแต่คิดว่าบรรลุเป้าหมายสูงสุดไปแล้วนะครับ
ก็คงจะคิดถึงเวลาที่จะหล่นลงมาได้เลย
เพราะว่ายังจะมีหลายทีมที่พร้อมจะโค้นบันลังแชมป์อยู่
ดำเนินการในตลาดซื้อขายรอบนี้ได้อย่างน่าสนใจครับ
ส่วนแฟนคลับหงแดงที่จังหวัดสุพรรณบุรี
กว่า ห้าร้อย คนก็จัดงานฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันกล้วยสุพรรณบุรี
ซึ่งก็มีการเลี้ยงอาหารให้กับบรรดาผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วก็มีอาสาสมัครคอยตรวจวัดไข้
พร้อมกับปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า

แล้วก็เข้าสู่งานนะครับแห่ถ้วยจริงจังกันเลย
แล้วก็นำม้าศึกนักรบโบราณนะครับ
มีเกวียนด้วยเชิญถ้วยตั้งริ้วขบวนแบบจัดเต็ม
แล้วก็ยังมีริ้วขบวนเรือแห่ฉลองด้วยครับ
โอ้โหดูสิครับ สุดๆไปเลยครับ

พร้อมกับจุดพลุควันสีแดงด้วยครับ